เริ่มจะคอแห้งไปหาจิบกาแฟกันบ้างดีกว่า

กาแฟปกติแล้วคุณซื้อกาแฟทานกันไหม
ก็ซื้อแก้วหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบห้าสามสิบบาท
แล้วแต่แล้วแต่ร้านแล้วแต่สถานที่ถูกไหมคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากทานกาแฟแบบในราคาสบาย
กระเป๋าแบบสิบบาทยี่สิบบาทอย่างนี้

พาไปไปกันค่ะ สิบบาทเท่านั้นค่ะกาแฟแสนถูกเนี่ย
อยู่ที่ริมถนนตากศิลป์ตำบลหนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
คุณอนุกูลสุวรรณเนธนะคะหรือคุณอ้วนเจ้าของร้านกาแฟบ้านไม้
เขาบอกว่าปกติเนี่ยนะตัวเองมีอาชีพคือขายของตามตลาดนัด
แล้วก็เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟชอบมานานและสนใจในเรื่องของกาแฟ
เวลาไปไหนมาไหนก็จะซื้อกาแฟสดดื่มตลอดเลยซึ่งกาแฟเนี่ยบางที่ก็ราคาถูก
ที่ก็แพงคือแล้วแต่กาแฟแล้วแต่สถานที่นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็อาจจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึง
บาทถึงหลักร้อยก็มี มันอยู่ที่เมล็ดกาแฟด้วย
ใช่แล้วก็ตามแต่เราพึงพอใจนะอันนี้ก็แล้วแต่คนกันไปนะคะ
ก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะทำร้านกาแฟเล็กของตัวเอง
ที่มันเหมือนมันเป็นที่พบปะกันของคอกาแฟเขาเรียกว่าสภากาแฟ
แล้วก็เป็นการรวบรวมเอาเมล็ดกาแฟผลิตภัณฑ์ต่างทั้งในทั้งต่างประเทศ
มาให้นักดื่มกาแฟได้มาลิ้มรสมาดื่มดำกับรสชาติของกาแฟแต่ละชนิด
ที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ว่าราคาเนี่ยไม่แพงเลย
เป็นราคาเบาคุณดูราคาสิคุณ

จะทานสามแก้วสี่แก้วก็ได้แต่ว่าไม่ต้องนอน กินเยอะก็หลับไม่ลงอะสิครับ
ตาแข็งกัน อันนี้ก็แล้วแต่ไงบางคนไหวก็แล้วแต่กันไปนะคะ
ราคาแก้วละสิบบาทหรือหม้อละสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทคือมันมีแบบราคาที่จับต้องได้จริง
แล้วก็ได้ลองในหลากหลายรสชาติคุณเห็นไหมอันนี้เป็นหม้อต้มกาแฟอีกแบบหนึ่งเป็นแบบหม้อต้มคล้ายๆแบบความดันไอน้ำอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
แล้วคือที่นี่เขาใช้กาแฟเป็นกาแฟสดนะคุณเป็นเมล็ดกาแฟจากต่างประเทศก็มี
มียี่ห้อดีๆดังเยอะด้วย นอกจากนี้นะคะที่ร้านกาแฟบ้านไม้เนี่ยเขามีการส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าจังหวัดต่างนี่ก็มีการปลูกกาแฟเยอะอันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟ อ๋อใช่
เป็นแบบบดมือมันก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่งกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการชงเห็นไหม
คือมันมีหลากหลายวิธีมากเลยค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรให้พัฒนาคุณภาพของเมล็ดกาแฟ
ให้เทียบเท่ากับราคาแบบแพงอะไรแบบนี้นะคะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจก็แวะเวียนกันมาได้ค่ะ
ครับ อยากจะพัฒนากาแฟครับ
อยากให้คนเข้าถึงในราคาที่ถูกเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
แล้วก็จะเป็นศูนย์รวมในการเทสรสชาติกาแฟพัฒนาเมล็ดกาแฟครับ

มันได้รับมาตรฐานได้มีมาตรฐานระดับสากลเป็นที่ยอมรับ
เห็นไหมนี่คือไอเดียของคุณพี่เขา
เอาที่อยากเปิดร้านกาแฟอยากพัฒนาเมล็ดกาแฟ
ให้มีคุณภาพในระดับมาตรฐานด้วยนะคะ
คิดดีแบบนี้อยากจะให้ช่วยกันสนับสนุน
เพราะว่าให้ช่วยสนับสนุนร้านของคุณพี่เขาแล้ว
ช่วยเกษตรกรในจังหวัดผู้ปลูกกาแฟได้ด้วยนะ
ลองไปชิมรสกาแฟของคุณพี่เขาได้ราคาสบายกระเป๋ามาก
บาท ยี่สิบ บาทเท่านั้นคุณก็อิ่มแล้วนะคะ
อยู่ที่ริมถนนตากศิลปตะบลหนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
ใกล้กับธนาคารออมสินสาขาตาก
ไม่ไกลจากศาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชด้วย
คือวิธีการทำกาแฟของเขาแบบนี้
ราคาสิบบาทเป็นอะไรที่หาไม่ได้ผมพูดอย่างนั้นเลยนะ ใช่ถูกต้อง
คือไอ้สิบบาททั่วไปอาจจะมีอาจจะมี
ก็คือเป็นร้านทั่วไปที่อยู่ตามข้างทาง
เป็นกาแฟโบราณอะไรแบบนี้อาจจะมี

สดแบบดิบอันนี้เขาเรียกดิบกาแฟ

อย่างที่บอกแหละค่ะว่าก็อยากจะช่วยเกษตรกรที่จังหวัดตาก
เพราะว่าจริงในประเทศไทยของเราก็มีหลายพื้นที่
ที่สามารถปลูกกาแฟได้มีวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
นะจริงก็อยากจะสนับสนุนเรื่องนี้
คือกาแฟไทยมีคุณภาพมีมาตรฐานอยู่แล้ว
สุดยอดแล้วยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทย ที่รับชมเราอยู่